เรื่องราวของกระแสข่าวที่เราทราบกันมา
ตั้งแต่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

เกี่ยวกับเรื่องของการปลดเลขาธิการสมาคม

ล่าสุดเนี่ยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศ
ก็ออกมาบอกนะครับว่าแน่นอนการแถลงข่าวของบิ๊กเจี๊ยบเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่ถ้าเกิดมีการพาดพิงแล้วเป็นข้อมูลที่ไม่จริงทำให้สมาคมเสียหาย
นั้นก็พร้อมออกมาตอบโต้ครับ
มีการให้สัมภาษณ์กันนะครับเรื่องนี้โดยหลังจากที่หลายคนนั้นสงสัยเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับ
รสมยศก็บอกนะครับว่าเรื่องการแถลงข่าวนั้นต้องรอดูท่าทีด้วยว่า
ทางพลตรวจโทพิสันนั้นจะพูดเรื่องไหนบ้างมีความถูกต้องหรือไม่
หากกล่าวหาหรือว่าไม่เป็นความจริงตัวเขาเองนะครับ
รวมถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลก็พร้อมจะออกมาปกป้องแล้วก็ตอบโต้

สมาคมไม่เคยมีเรื่องทุจริตตลอดการบริหารงานที่ผ่านมา

ตุลาคมนี้จะมีเนื้อหาสาระอย่างไรบ้างนะครับ
ที่จะมีการพาดพิงหรือเปล่าสำหรับการทำงานการบริหารงานของสมาคมชุดนี้นะครับ